เราก็สะท้อนแง่มุมมาให้ติดตามกันนะฮะ ครับ นะคะ คุณผู้ชมคะอยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้เพราะว่าแชร์อยู่ในโลกออนไลน์แล้วคนก็วิจารณ์กันเยอะ
แล้วก็จะมีรถจักรยานยนต์เป็นตราโล่ค่ะ ขี่มาแล้วปาดหน้าแล้วชักปืนขึ้นมาแล้วยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วหันปืนไปด้วยอะค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะค่อยอธิบายให้ฟังว่าตกลงแล้วเนี่ยรถจักรยานยนต์ตราโล่เป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่านะคะ
ตราโล่คำถามคือคุณเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่า

ถ้าคุณใช่แล้วคุณมาทำแบบนี้ได้ยังไง
ทำพฤติกรรมแบบนี้ต่อหน้าประชาชนได้ยังไง
นี่คือถนนประชาอุทิศดอนเมือง
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเช้า ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
นี่ค่ะสามนัดนะคะ
ยิงแบบนี้ค่ะมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเกิดไป

นั่นน่ะสิทีมข่าวของเราตรวจสอบเรื่องนี้ให้คุณผู้ชม
เราไปคุยกับผู้เสียหายก่อนนะคะ
เป็นผู้ชายอายุสามสิบห้าปี
เขาบอกว่าเขาเพิ่งย้ายมาอยู่แถวดอนเมืองได้แค่ประมาณห้าเดือน
ไม่รู้จักใครไม่มีศัตรูในย่านนี้
วันเกิดเหตุขับรถออกจากที่พักมากับแฟนสาวค่ะ
ไปถึงซอยม่วงมณีก่อนถึงซอยสิริศุกร์

สังเกตเห็นรถจักรยานยนต์ตาโล่ เปิดไฟหน้าใส่ค่ะ
คือเขาเนี่ยเลี้ยวมาแล้วก็เลยชะลอรถ
แล้วก็เปิดทางให้รถจักรยานยนต์จะได้ไปได้
แต่ภาพที่เห็นก็คือตามคลิปเลย
ผู้ชายคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ตาโล่
คือขี่มาแล้วแซงไปข้างหน้าหยิบปืนออกมายิงขึ้นฟ้า
แล้วก็หันมาจะยิงใส่เขาด้วยรวมรวมแล้วว่าสามนัด

เขาก็ตัดสินใจรีบขับรถออกไปจากจุดที่เกิดเหตุ
ผู้เสียหายบอกว่ามันยิงแบบนี้มันต้องการเอาชีวิตกันเลยหรือเปล่า
เพราะนัดสุดท้ายเนี่ยโอ้โหเล็งปืนมาที่รถเขาเลย
แล้วช่วงค่ำนะคะเขาเลยตัดสินใจว่าไม่เอาละ

ก็เลยเอาหลักฐานนี่แหละภาพจากกล้องหน้ารถ
ไปแจ้งความกับตำรวจนครบานดอนเมือง
แต่ตำรวจบอกว่าทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้
เพราะไม่รู้ว่าคนขี่รถจักรยานยนต์เป็นใคร
รู้แค่ว่ารถจักรยานยนต์เป็นรถจักรยานยนต์ตาโล่ของตำรวจ
และใส่เสื้อราชนาวี
ก็ไกลอยู่ครับไม่ได้ขับเร็วด้วย
แต่ว่าขณะกำลังออกเขาก็พลิบไฟคือเหมือนไม่ให้เราออก อ่าครับพอผมแต่ผมก็
ไปแล้วครึ่งคันเราก็เลี้ยวไปเลยแต่ก็เลี้ยวช้าเผื่อขวา
ว่าตรงนี้มันมีมอไซค์เยอะอยู่แล้วเขาก็แซงไปทางขวา ครับอันนี้
คือสาเหตุที่คิดว่าเขาไม่น่าจะเขาน่า
นั้นเขาบอกว่ามียิงตามมาอีกนัดหนึ่ง ครับ
มอไซค์มีคนเดินด้วยครับตรงนั้นใกล้ใกล้กับ

คือถ้าเป็นประชาชนทั่วไปก็อีกเรื่อง
อันนี้ก็ทะเบียนค่อนข้างชัดเจนว่ามันเป็น

โอ้ก็น่ากลัวครับถ้าถ้าเขาก่อเหตุแถวๆนี้อะไร

รถจักรยานยนต์ตาโล่มาก่อเหตุแบบนี้

ใส่เสื้อรถกระตราโล่

ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ

ที่เกิดเหตุตรงนี้คือชุมชนม่วงมณีเขตดอนเมือง
แล้วไปเจอปลอกกระสุนปืนจริงเก้ามมสามปลอกคุณผู้ชม
ยังตกอยู่เลยนะฮะ ใช่ปลอกกระสุนยังอยู่นี่ค่ะ
อยู่ห่างกันสักประมาณสิบห้าเมตร
แล้วมันก็ตรงกับภาพจากกล้องเลยไง
แสดงว่าคุณยิง ยิงจริงเพราะปลอกกระสุนตกแบบนั้น
ไม่ใช่แค่เอาปืนออกมาขู่คือด้วยความที่คลิปภาพนี้มันไม่มีเสียง
คนก็เลยสงสัยว่าคุณชักปืนออกมา
แค่หันปากกระบอกปืนไปขู่หรือคุณเหนียวไกลยิงจริง

แต่ยิงจริงเพราะปลอกกระสุนมันตกอยู่ ปลอกกระสุนเก้ามมสามปลอกนี่นะคะ คือผู้ชายคนนี้ยิงปืนขึ้นฟ้านัดหนึ่ง ครับ
นัดที่สองคือยิงแบบทะแยง นัดที่สามเหมือนกับยิงตามท้ายรถของผู้เสียหายที่แยกสิริสุขอะค่ะ
สามนัดก็เหมือนที่ผู้เสียหายบอกว่าคุณยิงแบบเนี้ยตั้งใจจะแบบเอาชีวิตเขาเลยเหรอนะคะคือยิงไปที่รถเขาเลยอะ
แล้วมันเสี่ยงจะไปโดนชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ในชุมชนมาก
ใช่ค่ะคุณยิงทะแยงไปข้างทางไม่รู้มีคนยืนอยู่มีอะไรหรือเปล่า
ครับดูสิคะเจ้าหน้าที่ก็ไปดูกล้องวงจรปิดด้วยค่ะคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดจับภาพผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์
ลักษณะ คล้ายๆกันกับ ฮอนด้า สีขาวทะเบียนตราโล่เก้าสี่หนึ่งห้าหกใส่เสื้อคลุมสีดำด้านหลังปักราชนาวีกางเกงขายาวสีดำหมวกกันน็อกสีดำ
เหมือนกับไปจอดรถอยู่กลางถนนน่ะนะคะห่างจากจุดที่ยิงประมาณสักสิบเมตรแล้วก็เก็บปืน
อืมนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่ตำรวจเขาได้มานะ
ไปได้อีกจุดหนึ่ง ใช่ค่ะคือห่างไปประมาณสิบเมตรแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์
เลี้ยวขวาที่แยกสิริศุกร์ตอนนี้กำลังไล่ดูกล้องวงจรปิดอยู่นะคะ
ครับทีนี้ค่ะต้องตรวจสอบทะเบียนอืมเป็นทะเบียนที่ใช้กับรถจักรยานยนต์
ทำไมรถสองคันทะเบียนเหมือนกัน นี่นะคะรถสองคันทะเบียนเหมือนกัน
เพราะว่าพอไปตรวจสอบทะเบียนอะมันเป็นทะเบียนของรถของตำรวจไง ครับ
แล้วมันเป็นอีกรุ่นหนึ่งไง แต่รุ่นที่คนร้ายขี่เนี่ย มันไม่ใช่แต่ทะเบียนมันเหมือน
ชาวบ้านชุมชนม่วงมณีก็เลยบอกว่าตอนที่เกิดเหตุมันประมาณแปดโมง
รถยนต์ไม่ค่อยเยอะคนเดินไปเดินมาก็ไม่ค่อยเยอะ
กระสุนที่ยิงขึ้นฟ้าแม้จะไม่โดนใครแต่มันอันตรายมากจริง
ปั้งปั้งปั้งสามนัดนะคะ ก็เขายิงปืนขึ้นฟ้าไล่ยิงมาไม่รู้ยิงอะไร
ก็เห็น ค่ะ ตอนนั้นอะคิดว่าเขายิงอะไรหรือว่าแบบเขามีเรื่องกับใคร ก็คิดว่าแซงกันมา
หรือว่าอะไรก็ไม่รู้เพราะส่งแก๊สอยู่ไงแต่เห็นได้ยินเสียง
อันตรายดิถ้ามันโดนใครซวยดิ ผมก็ยังห่วงเลย
กลัวมันยิงไปตรงนู้นไปโดนตกใส่หลานผมทำไง
ทำงานอยู่ทำงานหันหลังอยู่มันได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงก็ออกไปดูออกไปดูข้างนอกแล้วก็มันก็ไปยิงนู้นแล้วก็ไปยิงนู้นจอดยิงอยู่
เสียงที่เราได้ยิน เป็นเสียงปืน ใช่เสียงได้ยิน เสียงปืนไม่รู้
ทีมข่าวก็เลยเอาภาพของผู้ก่อเหตุนะคะ
ไปถามชาวบ้านชุมชนม่วงมณีและชุมชนสิริศุกร์
ชาวบ้านก็บอกว่าไม่คุ้นเลย
โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุครับ
เป็นรถจักรยานยนต์สีขาว
แต่ทะเบียนตราโล่เนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่า
ปกติรถตำรวจดอนเมืองที่เป็นตราโล่จะเป็นรถสีเลือดหมูนะ
ทำไมคันนี้มันเป็นสีขาว
ก็เลยไม่มั่นใจแล้วก็ไม่คุ้นด้วยนะคะ
ชาวบ้านเลยบอกคงไม่ใช่คนแถวนี้

ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
สั่งให้ตำรวจที่เกี่ยวข้องเนี่ยตรวจสอบอย่างเร่งด่วนนะฮะ
เพราะมันกระทบต่อภาพลักษณ์ของตำรวจนะฮะ
เนื่องจากคนก่อเหตุดูท่าทางลักษณะรถรถทะเบียนเนี่ย

ซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปตรวจสอบเนี่ย

พบว่าเป็นรถของกลุ่มงานมาตรฐานวินัย
สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจนะครับ
และยังจอดอยู่ที่ชั้นใต้ดินของสำนักงาน
จอดมานานแล้วด้วยไม่ได้ใช้งาน
ส่วนทะเบียนเนี่ยป้ายทะเบียนเนี่ย

อยู่ใต้เบาะรถไม่มีใครนำออกไปใช้
เพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่าอ้าวแล้วคันนี้มายังไง
ป้ายทะเบียนคันนี้มาอยู่กับจักรยานยนต์คันนี้ยังไง
พลตมตรีอัศวยุทธ์นุษย์พุ่มรักษารัชการแทนผู้บังคับการ
ตำรวจนครบานสองบอกว่าล่าสุดตำรวจไปเจอรถจักรยานยนต์

จากการตรวจสอบแผ่นป้ายทะเบียนพบว่า
เป็นแผ่นป้ายทะเบียนปลอมที่ผลิตขึ้นมาเอง แหมแต่ไปตรงกับ ตรงเป๊ะเลย นะแต่ว่าเป็นแผ่นป้ายปลอมผลิตขึ้นมาเองนะฮะเออตรงเป๊ะเลย
ก็อาจจะไปเคยเห็นหรือว่ามั่วเอาหรือไปหาข้อมูลเอาแล้วก็ทำมาเสมือนเลย

และล่าสุดครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
ตำรวจจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้ได้แล้วนะครับ
ชื่อนายธเนธพลชูประยูนอายุห้าสิบเจ็ดปีนี่ฮะ
คนนี้ฮะ ไปจับได้ที่เคหะดอนเมืองครับ
เอาตัวมาสอบปากคำที่สอนอดอนเมืองแล้ว ค่ะ
นี่ชุดเชิดอะไรเต็มไปหมดเลยเขาบอกว่าเขาคือบุคคลในคลิปจริง
ว่าขี่จักรยานยนต์ตราโล่แล้วก็เอาปืนไปยิงเขาเนี่ยนะแต่ไม่ได้เป็นตำรวจ
ส่วนเครื่องแบบตำรวจที่เจอในห้องเยอะแยะไปหมดมีป้ายชื่อด้วยนะยศร้อยตำรวจเอกนะ
นายธเนธพลบอกว่า ผมเนี่ยชื่นชอบอยากเป็นตำรวจ ก็เลยไปซื้อชุด หาชุดเอามาใส่ เข้าใจ ผิดว่า อืม เข้าใจผิดว่ายัง ไงคะพี่
ส่วนเรื่องการยิงปืนเนี่ยอ๋อผม ไม่ได้ตั้งใจยิงเขาให้ตาย ยิงไปเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์เรื่องของความเข้าใจผิด
แม่ นี่ฮะจับได้แล้วนะครับ
อ๋อไม่ครับไม่ ใช่ครับ แค่ยิงขู่เหรอคะ
อืมวันนั้นทำไมถึงตัดสินใจยิงนะคะ อ๋อ
คือ มันเป็นเหตุเข้าใจผิดกันนิดหน่อย
เห็นบอกทำอาชงอาชีพเป็นรอปภอะไรนี่แหละแต่ว่าอยากเป็นตำรวจเลยหาชุดตำรวจมา
แต่งแบบไปนู่นมานี่นะครับจนคนก็เข้าใจผิดหมดนะครับ
ไปตรวจคนที่พักเนี่ยเจอจักรยานยนต์คันที่ขี่ไปก่อเหตุนะครับ
มีปืนบีบีกันอีกสามกระบอก ผู้ต้องหาบอกว่าซื้อมาจากสะพานเหล็ก
ราคา หกพัน บาทนะ บางกระบอกก็ แปดพันห้าร้อย บาท
นี่ฮะเครื่องแบบตำรวจนะมีชุดวอร์มอีก สามสี่ ชุด
มีตราสัญลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหมดเลย
มีวิทยุสื่อสารด้วย นี่ฮะ เอาขอดูภาพเมื่อสักครู่หน่อย
เขามีภาพถ่ายด้วยใช่ไหม ที่ติดติดเอาไว้เหมือนภาพถ่ายแบบ
แต่งตัวชุดตำรวจเห็นไหมฮะใส่กรอบด้วยนะ
หมวกโอ้โหดูสิ กระสุน ปืนบีบีกัน ค่ะ
คือทำลักษณะแบบนี้เนี่ยอย่างรูปนี่เสื้อแจ็คเก็ต เห็นไหม
แล้วรูปที่แต่งชุดข้าราชการตำรวจแล้วติดกรอบไว้เห็นไหมนี่ฮะ
ชุดเชิดมีหมดแล้วก็ถ่ายรูปใส่กรอบไว้แบบนี้ค่ะ
สมมุติเราเป็นเพื่อน เราก็ไม่รู้หรอก

ก็นึกว่าเขาเป็นตำรวจ โอ้โหดูสิ
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์ไปไหนมาไหนก็เป็นจักรยานจักรยานยนต์ตาโล่
นี่ฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจจะนำไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เพิ่งคุมตัวได้เมื่อช่วงเย็นนี่รถจักรยานยนต์คันนี้นะฮะ

ใช่ค่ะทีนี้ค่ะพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยถามว่าแจ้งข้อหาอะไรบ้าง
ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นนะคะแจ้งข้อหามีกระสุนปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ส่วนเรื่องของเสื้อเกราะเครื่องแบบตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเอาไปใช้หลอกลวงหรือก่อเหตุหรือไม่
จนถึงแยกสิริศุกร์พอไปถึงแยกที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็เลยไปชนท้ายรถคู่กรณี ไปชนท้ายเขา โมโหเขา แล้วก็ก่อเหตุนี้ อืม ครับ
เขาเหยียบเบรกกระทันหัน โอ้โห ของกลางที่ยึดได้เนี่ยปืนบีบีกันสามกระบอกนะครับ
กระสุนยี่สิบนัด เครื่องแบบยศร้อยตำรวจเอกหนึ่งชุดวิทยุสื่อสารสามเครื่อง
ข้อหาก็เรื่องของอาวุธปืนวิทยุสื่อสารเครื่องแบบตำรวจอะไรพวกนี้
แจ้งข้อหาได้หมดนะฮะแต่งกายเครื่องแบบตำรวจอะไรพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวแจ้งเพิ่มหมด
ไหนจะไปยิงข่มขู่อะไรเขาอีกนะฮะเอาเผื่อใครที่เคยตกเป็นผู้เสียหาย
หรือว่าถูกนายคนนี้เนี่ย หลอกลวงแอบอ้างว่าเป็นตำรวจเนี่ยนะต้องรีบออกมาบอก
สอนอดอนเมืองนะฮะต้องไปแจ้งเพิ่มนะครับคือความจริงเหตุการณ์นี้โชคดีอย่างหนึ่งก็คือนะคะ
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากกระสุนที่เขายิงไป

และที่โชคดีที่สุดเลยก็คือพอมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทำให้เรารู้ว่า
มีคนคนนี้ที่แต่งกายแล้วก็ไปหลอกลวงเขา
ตบตาเขาเอาปืนพกปืนพร้อมจะยิงใส่เขาตลอดเวลา

จะได้ไม่ไปก่อเหตุกับคนอื่นไม่ไปแอบอ้างเป็นตำรวจกับคนอื่นอีกนะคะ